ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเอามาฝากคุณผู้ชม
อย่าบอกเลยว่าเมนูพื้นเมนูธรรมดาที่ทุกคนตื่นมาแล้วสั่งกันเป็นประจำ

นี่จะบอกว่าเป็นกะเพราที่เราพาไปทานวันนี้คุณผู้ชมค่ะ
ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาแฝงตัวอยู่ในคาเฟ่แมว

จะเป็นยังไงไปดู
วันนี้เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่แมว
แต่วันนี้เราไม่ได้ไปเล่นแค่แมวอย่างเดียวนะคะ
แต่จะไปลองชิมกะเพราสุดเด็ด
แฝงตัวอยู่ภายในคาเฟ่แมวแห่งนี้
กับร้านชิโรกะเพราภูเขาไฟ
สงสัยอยู่นะคะเนี่ยว่าทำไมร้านแห่งนี้ถึงได้เปิดทั้งคาเฟ่แมว
แล้วก็ร้านกะเพราภูเขาไฟไว้ในร้านเดียวแบบนี้
เราคงต้องให้คุณมินช่วยเล่าเรื่องราวไขข้อสงสัยให้เราฟังกันสักหน่อยแล้ว
ก็คือเจ้าของร้านนะคะเขาชอบแมวอยู่แล้ว แล้วก็เลี้ยงแมวอยู่ที่บ้าน
ด้วยความที่ว่าเขามีธุรกิจหลายที่แล้วก็ต้องไปติดต่องานที่ต่างประเทศแล้วก็ต่างจังหวัดบ่อย
ก็เลยเปิดร้านคาเฟ่แมวขึ้นมาค่ะ
เราเปิดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
แต่พอมาเจอช่วงของโควิดก็เลยทำให้ร้านเงียบแล้วก็ปิดกิจการไปช่วงนึง
ตอนนั้นปิดไปสามเดือนกว่าค่ะ
พอหลังจากเปิดร้านได้แล้วอะค่ะ

ด้วยความที่ว่าไหนจะมีค่าเช่าที่พนักงานอีกแล้วก็น้องแมวทั้งหมดอีก

เพื่อให้เข้าถึงกับลูกค้า
ลูกค้าส่วนใหญ่บางทีไม่ค่อยอยากออกนอกบ้าน
อาจจะไม่สะดวกในการออกมา
หรือว่า ออกมาทีก็ต้องมาใส่ผ้าปิดจมูก

ก็เลยขายเป็นออนไลน์
เราจะทำยังไงให้กะเพราของเราไม่เหมือนที่อื่น
ก็เลยได้ไอเดียมาจากอาหารญี่ปุ่น
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นี่เอง

มีความแตกต่างจากกระเพราทั่วไปด้วยใช่ไหมล่ะคะคุณมิน
ทางร้านเราจะไม่ใช้น้ำปลาในการปรุง

เราก็มาดัดแปลงเป็นอาหารไทยด้วยการเป็นกะเพรา
พี่จะใส่ในถ้วยเล็กแล้วทำขึ้นมาเป็นภูเขาสูง
ตัวกะเพราของเราค่ะจะมีความเผ็ดให้เลือกสามระดับค่ะ
ก็คือเป็นเผ็ดธรรมดาแล้วก็เผ็ดปานกลาง

แล้วก็ตัวไข่ก็จะมีให้เลือกสามแบบเหมือนกัน
ก็จะเป็นไข่ดาวไข่ออนเซน
แล้วก็ไข่ดองแช่น้ำปลาค่ะ
ตัวที่แนะนำเลยอยากแนะนำเป็นกะเพราปลาหมึกค่ะ
เพราะว่าตัวปลาหมึกของเราจะเป็นปลาหมึกสาย
แล้วเราก็จะให้เป็นตัวให้เป็นชิ้นใหญ่
ก็คือตัวเนื้อปลาหมึกก็จะกรอบ
ตัวเนื้อวากิลค่ะเราใช้เป็นของไทย
ซึ่งรสชาติก็ไม่ได้แพ้ของต่างประเทศเขา
และอีกอย่างก็คือ ได้สนับสนุนของคนไทยด้วย
อย่างตัวจานเล็กค่ะถ้าเป็นกะเพราหมู
กะเพราหมูสับจานเล็กก็จะอยู่ที่ แปดสิบเก้า บาท
ถ้าเป็นกะเพราเนื้อกับกะเพราปลาหมึกอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ส่วนตัวภูเขาไฟ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมไข่หนึ่งอย่างค่ะ
ก็คือให้ลูกค้าเลือกได้เลยว่าลูกค้าจะรับไข่ตัวไหน

เพราะว่าด้วยความที่ว่าเรามีความเผ็ดให้เลือกสามระดับ
ลูกค้าก็ได้ได้ริมลองรสชาติความเผ็ดแต่ละอย่าง
เพราะว่าบางที่ตัวกะเพราเผ็ดมากอาจจะเผ็ดไม่ถึงที่ลูกค้าต้องการ
เข้าไปที่ร้านชิโลกะเพราภูเขาไฟค่ะ
หรือถ้าอยากมานั่งทานที่ร้านสามารถมาได้ที่สุขุมวิท สี่สิบเจ็ด ค่ะ
สามารถโทรสำรองจองโต๊ะหรือสั่งได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สาม สาม หก ห้า สอง ค่ะ